คุณผู้ชมครับยังมีคดีช่อกงประชาชนอีกหลายคดีที่ต้องตามติดกันต่อ
ไม่ว่าจะเป็นคดีของรองศาสตราจารย์ดรของจุฬานะครับ
ที่เรื่องของสหกรจุฬากับโคต้าลอตเตอรี่
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของหมอหลอกหมอลงทุนทัวร์

เมื่อวานเรื่องของหมอหลอกหมอมีความคืบหน้า
เพราะว่านางสาวผ่องพันธ์สิริวัฒน์อายุสี่สิบแปดปี
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีช่อกง
เครือข่ายว่าที่นาวาตรีแพทย์หญิงพนรัฐจันทรมณี
หรือว่าหมอบิวแพทย์โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า
กรมแพทย์ฐานเรือ และก็นายอภิวัฒน์ บุรัศการนะครับแฟนนุ่ม
หลอกลวงให้กลุ่มแพทย์แล้วก็บุคคลอื่น

กลุ่มหนึ่งก็หกสิบล้านอีกกลุ่มหนึ่งสองร้อยห้าสิบล้าน
เมื่อวานเข้ามอบตัวแต่จริงแล้วนะ
ได้นำเอกสารหลักฐานมายืนยันความบริสุทธิ์ใจนะครับ
โดยบอกว่าตัวเองก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกัน
ที่ถูกนายอภิวัฒน์หรือว่านายโจ้
แฟนของหมอบิวหลอกลวงให้ร่วมลงทุน
บริษัทท่องเที่ยวจนสูญเงินไปกว่า๑ล้านบาทนะครับ
โดยยอมรับว่าทำหน้าที่เป็นแค่ลูกจ้างของนายโจ้

ส่วนผู้สั่งการผู้ดำเนินการทั้งหมดคือนายโจ้

หมอบิวก็ต้องทำตามนายโจ้เหมือนกัน
บอกว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการบริหารบริษัท
ไม่มีหุ้นแต่เป็นผู้ลงทุนเหมือนกัน
ขับได้รับค่าจ้างเดือนละสามหมื่นบาทในฐานะลูกจ้าง
แต่มีชื่อเป็นกรรมการบริษัทจริงนะครับ
แต่ผู้บริหารบริษัทก็ยืนยันว่าเป็นเพียงนายโจ้เท่านั้นนะครับ
ฟังเสียงของนางสาวผ่องพันธ์
โดยที่นายโจ้เนี่ยจะเป็นคนที่จองห้องพักและชำระเงินให้ทั้งหมด แล้วก็ให้เราไปเข้าพัก มีหน้าที่ถ่ายรูปโรงแรมรูปห้องพักแล้วก็สถานที่โดยรอบทั้งหมดแล้วก็
ตอนที่ ให้ทำ

ลงทุนไปกี่บาทฮะ ของเราลงเป็นครั้ง

แล้วก็พอได้ผลเราดูผลตอบรับมันค่อนข้างดี
ก็ลงเพิ่มทั้งหมดลงไป ที่ได้ผลประโยชน์กลับมาคือละหนึ่งล้าน แล้วก็เพิ่งลงไปอีกสามแสนยังไม่ได้อะไร

ได้มีการพูดถึงหมอบิวด้วยนะ
บอกว่าหมอบิวก็ไม่มีหุ้นในบริษัทเหมือนกัน
เพียงแต่มีการลงทุนเหมือนกับตนนี่แหละครับ
สามารถติดต่อหมอบิวได้ครั้งสุดท้าย

ทราบว่าเตรียมเดินทางไปต่างประเทศกับพ่อแม่
จากก่อนหน้านี้หมอบิวมีความไม่สบายใจ
แล้วก็มีปากมีเสียงกับนายโจ้
แล้วก็โดนนายโจ้ขู่ฆ่าด้วยนะ
คือนายโจ้กับหมอบิวเขาคบกันมาเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อย
นางสาวผ่องพันธ์บอกแบบนี้
แต่ว่านางสาวผ่องพันธ์บอกตนเองก็เป็นแค่ลูกจ้างนะ
สำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นก็ไม่ทราบว่าเกิดจากอะไร
ของตนรวมทั้งของหมอบิวเองล้วนก็ตกใจ

แล้วก็นายโจ้โกงทุกคนบอกมาแบบนี้นะครับ
แต่ว่าช่วงบ่ายพนักงานสอบสวน
ได้คุมตัวนางสาวผ่องพันธ์ไปขออำนาจสารอาญารัชดาฝาก

เนื่องจากบอกว่าจะต้องสอบพยานเพิ่มเติมอีกกว่าสิบปาก
แล้วก็ต้องรอผลการตรวจสอบประวัติต้องโทษของผู้ต้องหาด้วย
โดยท้ายคำร้องพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากเกรงว่าจะหลบหนีและไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
รวมถึงจะไปก่อเหตุอันตรายประการอื่นด้วยค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งคดีเมื่อวานนี้มีความคืบหน้าก็คือ
การหลอกลงทุนในสหกรออมทรัพย์ของจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
บอกว่าลงทุนโคต้าลอตเตอรี่เนี่ยนะ
ใช่ค่ะพลตำรวจโทษธิติราชนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะ
เรียกประชุมคณะทำงานชุดสอบสวนในคดีที่รองศาสตราจารย์ดรสวัสดิ์แสงบางปลา
อดีตประธานกรรมการดำเนินการสหกรณ์แห่งนี้
ช่อกงประชาชนด้วยการหลอกลวง
ให้อาจารย์ในมหาวิทยาลัยนะคะร่วมลงทุนซื้อโคต้า
เสียหายไป หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทนะคะโดยบอกว่า
พนักงานสอบสวนตอนนี้เตรียมเรียกญาติผู้ที่ใกล้ชิดของผู้ต้องหา
เข้าให้ปากคำเพื่อหาข้อมูลเชื่อมโยง
เกี่ยวกับแผนประทุศกรรมและเส้นทางการเงินค่ะ
โดยจากการตรวจสอบยังไม่พบว่าผู้ต้องหา
โอนเงินไปที่บัญชีของบุคคลอื่น

และในบัญชีของตัวเองเหลืออยู่๕๐๐บาท
อันนี้บอกว่าจะต้องตรวจสอบให้ชัดนะคะ
พร้อมจัดชุดสืบสวนหาเบาะแสที่หลบหนี
แล้วก็ข้อมูลนี้ยืนยันว่ายังคงอยู่ในประเทศค่ะ
นอกจากนี้นะคะตำรวจบอกว่าเตรียมออกหมาย
จับสาวคนสนิทอาจารย์คนนี้ที่น่าจะมีส่วนรู้เห็นค่ะ
ก็บอกได้ว่ายังยังไม่ได้หลบหนีไปต่างประเทศนะครับ แต่การหลบหนีไปต่างประเทศเนี่ยก็ไม่ขอลงรายละเอียดนะครับ มันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามแต่เราก็พยายามพิสูจน์ทราบให้ให้ครอบคลุมทุกเรื่องไป ไม่ว่าจะจะไปทางไหนยังไงก็ต้องรู้หมด นะครับขณะที่เมื่อวานนี้เนี่ยได้มีกลุ่มผู้เสียหาย
อีกกว่าร้อยคนนะที่ถูกหลอกหลอกอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะ

ของนายภูดิตกิติธรดิหลก

กองบังคับการปราบปรามหลังบริษัท
ไม่จ่ายเงินปันผลตามที่ตกลง

ตัวเองสูญเงินไปกว่า สิบหก ล้านบาท

เพราะว่ารักษณะธุรกิจมีความน่าเชื่อถือ

คือต้องการช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อย
โดยอ้างว่าเป็นตัวแทนนำเงินของสมาชิก
ไปลงทุนกับบริษัทในต่างประเทศ

จากนั้นจะนำเงินกลับมาปันผลให้สมาชิก
อัตราร้อยละเจ็ดไม่ได้ต่อเดือนไม่ได้ต่อปี

โอ้โหปันกันหนักขนาดนี้เลยนะฮะ

น่าลงทุนลงทุนไปแล้วช่วงแรกได้ผลจริง
เป็นธรรมดาของการหลอกลวงที่ทางตำรวจเขาเตือนมา

เงินปันผลเดิมก็ไม่ได้คืน
แล้วก็เงินปันผลใหม่ก็ไม่ได้

ไม่มีสมาชิกคนใดได้เงินปันผลเห็นไหมล่ะ
รวมถึงไม่สามารถติดต่อกับนายภูดิตได้อีกนะครับ

เพราะว่ามีผู้เสียหายกว่า สี่หมื่น รหัส
มูลค่าความเสียหายหลายร้อยล้านบาท

เรื่องของการที่จะตำรวจปราบปรามการหลอกลวงลงทุน
มีอะไรล่ะลงทุนทัวร์หมอกับหมอ

ต้าลอตเตอรี่ของสากรจุฬา

จะสรุปสำนวนคดีทั้งหมดให้แล้วเสร็จภายในสัปดาห์หน้านะครับ

แล้วก็เตรียมออกหมายจับผู้ร่วมขบวนการอีกหนึ่งคน
อันนี้พลตำรวจโทษธิติราชเปิดเผยออกมาครับ